ช่วงนี้ทุเรียนฮิตนะครับแหม่จัดงานเทศกาลมีบุฟโฟ่งบุฟเฟ่แล้วก็ส่งขายทั้งในประเทศต่างประเทศคนหลายคนชอบครับแต่คราวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่คนและช้างเองก็ชอบอืมบุกเข้าไปถึงที่ลงเลยนะครับค่ะไปกินทุเรียนที่เขาเตรียมจะขายครับคุณผู้ชมช้างป่าสีด่อแดงครับคุณผู้ชมเข้าไปทำลายสวนทุเรียนแล
เสียหายจำนวนมาก นอกจากนี้ยังบุกเข้าไปกินทุเรียนที่ตัดแล้วรอส่งขายวันรุ่งขึ้น ไปกินถึงในรงเลยครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะผลงานของเจ้าสีดอแดง เบื้องต้นนะครับเสียหายไปอีกประมาณ สองร้อย กิโลกรัม
มูลค่ากว่าหนึ่งแสนบาทแต่ว่าเจ้าสีดอแดงนั้นไม่ได้ทำลายสิ่งของ
หรือว่าทรัพย์สินอย่างอื่นนะครับลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยฮะ
ได้ยินเสียงต้นไม้ล้ม เเราก็ไม่รู้ว่า ครับ
มันเสียงอะไรจริงๆแล้วอะเออแต่พอ สักพักหนึ่ง
เราก็นั่งคุยกันมันก็มีเสียงดังขึ้นมาอีกเราก็
เพื่อนก็เอะใจว่ามันเสียงอะไร อ่าแล้วก็
พอเพื่อนกลับไปแล้วผมก็เข้าบ้านนอน เข้าบ้านนอนได้สักชั่วโมงหนึ่ง
อ่า ชั่วโมงกว่าๆมันก็มากินฟ็อกเทลข้างบ้าน
ผมกินฟ็อกเทลข้างบ้านเสร็จ ไปสองต้นหมดไปสองต้น
เสร็จแล้วมันก็ อ่าวกกลับมากินทุเรียนในลงอ่า
ที่ตัดไว้ หมดไปประมาณสองร้อยโล
คือนายสันทัศน์บอกว่าเจ้าสีดอแดงเป็นช้างเพศผู้ไม่มีงา
อายุประมาณสิบปีนะครับก็รู้จักกันดีครับ
ชาวสวนแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาคุ้นเคยเกี่ยวกับประวัติแล้วก็เรื่องของความเกเรนิสัยชอบทำร้ายชาวบ้าน
แต่ละปีจะเดินผ่านสวนผลไม้ของคุณสันทัศน์ประจำ
แต่ก็ไม่เคยสร้างความเสียหายมากเท่ากับครั้งนี้ ครั้งนี้ถือว่าหนักที่สุดนะครับ
รู้สึกว่ามัน ปีนี้มัน โดนทุกอย่างทั้งลมทั้งช้างอะไรสารพัด
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ที่ติดตามนะครับตอนนี้เร่งตามตัวช้างสีดอแดง
แล้วก็หาแนวทางผลักดันกลับเข้าป่าโดยเร็ว
ขณะเดียวกันก็ฝากให้ชาวบ้านระมัดระวังในช่วงค่ำ
เพื่อป้องกันถูกช้างป่าทำร้าย
โดยย้อนกลับไป สองถึงสี่ ปีก่อนครับ
เจ้าสีดอแดงเนี่ยเคยทำร้ายชาวบ้านจนเสียชีวิต
แล้วก็มักจะมีพฤติกรรมคือวิ่งไล่รถที่ขับผ่านไปมา
และจะหากินบริเวณแนวเขาป่าฉมัน
รอยต่ออำเภอโป่งน้ำร้อนและอำเภอเขาคิชกูฏนะครับ